คือเรายังคงตามอยู่ว่าสรุปแล้วใครคือคนฆ่าน้องชมพู่
นักข่าวของเรานี่คือเราส่งไปอยู่ที่มุกดาหาร
แล้วก็อยู่กันหลายทีมเลยนะคะ เกาะติดอยู่ครับ
ไม่ยอมไปไหนแน่นอนจนกว่าจะรู้ความจริงทั้งหมด

บุคคลคนนี้ที่ถูกออกหมายจับล่าสุดเนี่ย
เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้องชมพู่หรือไม่
นายคนนี้ชื่อว่านายนารินนะ
แต่ว่าการออกไหมจับเมื่อวานนี้เป็นคนละคดีกัน
เขาไปก่อเหตุกระทำชำราวกับเด็กหญิงอายุห้าขวบ
ในพื้นที่ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แต่ตำรวจกำลังเรียกออกมาเพื่อไปสอบปากคำต่อไปว่า
เชื่อมโยงกับเหตุการณ์น้องชมพู่หรือไม่
เพราะคำให้การของเขาสองครั้งสองคราเนี่ย
มันไม่ตรงกันในเงื่อนเวลาที่เขาเนี่ยหายตัวไปนะครับ
ออกหมายจับในข้อหารกระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
จากกรณีที่ตำรวจสืบทราบว่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

หลังจากเกิดเหตุแม่ของเด็กคนนั้นสงสัยว่าเอ๊ะทำไมลูกสาวมีอาการผิดปกติที่อวัยวะเพศ
ก็เลยพาไปตรวจร่างกายกับคุณหมอที่โรงพยาบาลเต่างอยจังหวัดสกลนคร
เมืองต้นแพทย์ระบุว่ามีอาการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ
ต้องนอนรักษาตัวถึงเจ็ดคืนในช่วง หนึ่งถึงแปด มีนาคม สองพัน
ต่อมาครอบครัวได้นำเด็กหญิงคนนั้นไปตรวจร่างกายซ้ำนะฮะ
ไปพบร่องรอยการฉีกขาดของอวัยวะเพศ
จากนั้นก็นำตัวเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นผู้เสียหายเข้าไปสู่กระบวนการสอบสวนโดยสหวิชาชีพ
ก่อนที่เด็กจะยอมพูดแล้วก็ยืนยันชี้ตัวบุคคลว่าคนที่ทำเนี่ย คือนายรินหรือว่านายนารินเชื้อคมตา
แล้วก็นำไปสู่กระบวนการการออกหมายจับดังกล่าวนะครับล่วงเลยมา สี่ห้า เดือนนะฮะ
มิถุนายนที่ผ่านมาครับนายรินหรือว่านารินเนี่ยถูกนำตัวไปสอบปากคำ
อันนี้แยกคนละคดีกันนะฮะมาที่เรื่องของคดีน้องชมพู่กันหน่อยยี่สิบเอ็ดมีนาคมขออภัยยี่สิบเอ็ดมิถุนายน
นายรินถูกตำรวจเชิญไปสอบปากคำฐานะที่เป็นผู้ต้องสงสัยกลุ่มแรกๆในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะครับ
ที่ไปเจอร่างอยู่บนที่ภูเหล็กไฟเนี่ยถูกสอบสวนนานสี่วันสามคืนคุณผู้ชม
สุดท้ายเนี่ยนะฮะก็มีการออกหมายจับเมื่อวานแต่ว่าเป็นคนละคดีกัน
นายรินบอกว่าตกใจมากทำไมถึงมีการออกหมายจับผมยืนยันผมไม่ได้เป็นคนทำเด็กผู้หญิงคนนั้น
ตามที่ถูกกล่าวหาแล้วตัวเขาเองกล้าสาบานว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
เขาบอกว่าผมสาบานผมไม่ได้ทำครับนะฮะทำไมถึงออกหมายจับผมแบบนี้อะไรแบบนี้
ภรรยาของนายนารินนั้นเดินทางไปเฝ้าเยี่ยมที่
ที่สถานีตำรวจด้วยนะเอาน้ำเอาข้าวไปให้ในห้องขัง
นั่งคุยกันหนึ่งชั่วโมงกว่าออกมาก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว
ไปเกาะติดกันอยู่ก็บอกว่าโอ้โหรู้สึกไม่เป็นธรรมเลย
นะฮะคดีมันเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์
ทำไมถึงถึงมาออกหมายจับในตอนนี้เพราะคดีนั้นเนี่ย
ไก่เกลี่ยกับญาติของเด็กผู้หญิงเข้าใจกันตรงกันแล้วแล้วก็จบไปแล้ว
ตอนนี้ญาติกำลังหารือกันอยู่ว่าจะเรียกร้องของความเป็นธรรมอย่างไร
แล้วก็จะเดินหน้าต่อสู้เพื่อประกันตัวออกมาต่อสู้คดีหรือไม่
ไปฟังเสียงภรรยาของนายลินกันหน่อยครับ
จนเคยมีการปรึกษานู่นนี่กันแล้วเนาะ อืม หมีก็คือว่ามันเป็นธรรมกับเฮาอยู่

ขอโทษนะคะขอขอแค่นี้เนอะ
ก็คิดอยู่ค่ะ อืม ขอขอขอแค่นี้นะคะ
คุณผู้ชมครับการที่ออกหมายจับแล้วก็จับกลุ่มตัวนายนารินครั้งนี้เนี่ย
ตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลหาความเชื่อมโยงกันในคดีของน้องชมพู่ว่าเกี่ยวข้องหรือไม่

รินเคยถูกตำรวจนำตัวไปสอบประคำสองครั้ง
ครั้งแรกในช่วงแรกเลยเดือนพฤษภาคม
เขาบอกว่าเขากลับมาที่บ้านหลังจากออกไปหาของป่าเนี่ยประมาณสองทุ่ม
แล้วก็รับทราบถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
แต่ว่าครั้งที่สองเนี่ยเมื่อสักประมาณไม่กี่วันที่ผ่านมา
เขามาให้สัมภาษณ์กับสื่อใหม่บอกว่า
เขากลับมาที่บ้านในวันที่น้องหายตัวไปประมาณเที่ยงคืน
มันก็เลยกลายเป็นไทม์ไลน์ที่ไม่ตรงกัน
ตำรวจก็เลยสงสัยว่าทำไมถึงบอกเงื่อนเวลาที่มันไม่ตรงกัน
ไปเกี่ยวข้องกับการหายตัวของน้องชมพู่หรือไม่อย่างไร
หรือเปล่ากำลังหาความเชื่อมโยงกันอยู่นะครับ
ทีนี้หลังจากที่นายรินถูกจับกลุ่มไปเนี่ย
แม่ของน้องชมพู่คือนางสาวิตรีเองก็บอกว่า

หลังจากที่ทราบว่าตำรวจมีการออกหมายจับนายริน

แต่อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้องชมพู่หรือไม่อย่างไร
แม่ก็เชื่อใจและมั่นใจในการทำงานของตำรวจ
ที่จะสามารถคลี่คลายคดีได้ครับ ถ้ารู้ว่าเป็นใครนะ แม่ก็อยากให้เขาได้รับโทษสูงสุดค่ะ ไม่ว่าจะทำเรื่องนี้กับใครก็อยากให้เขาได้รับโทษถึงประหารค่ะ เขากล้าฆ่าคน โดยเฉพาะเด็กค่ะเพราะว่าเด็กบริสุทธิ์มาก ยังไม่ได้เคยทำร้ายใครยังไม่
เคยด่าใครเลยเขามีแต่ความน่ารักเขายังกล้าทำได้
เพราะว่าแม่ก็ไม่รู้จะบอกตำรวจว่าแม่สงสัยใคร
ถ้าตำรวจหาเจอก็คือแม่ก็ขอชมเชยค่ะ
เพราะว่าแม่มั่นใจตำรวจมาตลอดเลย
ได้ยินข่าวนี้กับความที่เราบางที

ใช่ยิ่งคนในครอบครัวนี่คือแม่ก็ได้รับแรงกดดันมากนะ
มันเป็นเรื่องญาติญาติค่ะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ถ้าอย่างตำรวจสงสัยญาติเราอย่างลุงพลน่ะนะ
ทั้งที่แม่ก็ไม่ได้ทำหรอกค่ะแม่ไม่ได้บอกหรอก ตำรวจท่านก็เก่งอะนะสืบเองก็ได้ค่ะไม่ต้องมาให้แม่บอกทุกอันหรอก
ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะมันกดดันแม่มากนะแม่ต้องอดทน คนกลด่าในสังคมโซเชียลก็เยอะ
แม่ต้องอดทนนะ มันจะได้จบสักทีค่ะ เอาจริงแม่ก็ต้องรับมือกับ
หลายด้านเลยเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากระแสข่าวก็มีเข้ามาตลอด ทีนี้เรื่องใช่ครับ
ทางคดีคุณผู้ชมก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องดำเนินต่อไปแต่พอพูด
ถึงคดีน้องชมพู่เนี่ยนอกจากความคืบหน้าทางคดีแล้วมันจะมี
เรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับศัยศาสตร์ต่างเข้ามาด้วย
เราก็นำเสนออีกมุมหนึ่งเช่นกันนะคะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็น
อยู่นี่คือปู่ฤษีนาพฤษซึ่งก็เป็นฤษีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี่ค่ะ
ที่นักข่าวของเราไปนั่งอยู่ข้างๆปู่ฤาษีเนี่ยนะคะปู่ท่าน
ก็นั่งหลับตาทำสมาธิแล้วก็ใช้ยานสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องราวของ
น้องชมพู่ทีนี้ปู่ฤษีนาพฤษเนี่ยเปิดเผยนะบอกว่าคนร้ายที่
มาเอาตัวน้องชมพู่ไปเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้าน ระบุจำนวนเลยนะ
ว่ามากันสองคนแล้วไม่ใช่แค่นั้นปู่ฤาษีนาพจน์เห็นสมุดนี้ไหมคะ
หน้าของคนร้ายให้กับนักข่าวของเราได้ดู สองหน้าเนี่ยค่ะคุณผู้นี่นี่นี่นี่
ชมอันนี้คือกล้องซูมเข้ามาแล้วนะ เนี่ยเป็นลายเส้นแบบนี้
แล้วก็บอกว่า หน้าของคนร้ายเนี่ยรูปร่างลักษณะจะเป็นยังไง
เอาคนแรกก่อนนะคุณทัศนัยคนแรกเนี่ยเป็นผู้หญิง
มีใบหน้าเป็นหน้าลักษณะเหลี่ยมหน่อยผมอยากโศกหน่อยหน่อยไม่ยาวมาก นี่
คือเราเราเอาภาพสเก็ตจากปู่ฤษีนาพฤษเนี่ย
ทำเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เห็นอีกทีหนึ่ง
มันจะได้เห็นเป็นภาพสีจะได้เห็นชัดขึ้น
นี่ค่ะที่บอกว่าผมอยากโศกหน่อยผมไม่ยาวมาก
ผิวสองสีออกคล้ำคิ้วคุณผู้ชมดูคิ้ว
คิ้วจะดกจะหนา สายตาดวงตาเนี่ยจะดุหน่อย
จมูกจมูกไม่โด่มากนักนะคะ แล้วก็ลักษณะของปาก
ปากมีลักษณะใหญ่แล้วริมฝีปากเนี่ยมันจะงุ้มออกมาคล้ายๆนกแก้ว ครับ
ส่วนหูค่ะ หูปู่ฤาษีบอกว่ามีตำหนิด้วยนะ
แต่มันไม่ได้เห็นกันชัดนะเพราะว่าตำหนินั้นน่ะ
มันอยู่ที่หลังหูโอ้โหกว่าจะสำรวจได้
ต้องให้คนในหมู่บ้านพลิกหลังหูให้ดู ว่าเป็นยังไง นั่นสิฮะ
อันนี้คือคนแรกส่วนอีกคนนึงเป็นผู้ชายนะคะ ครับ
ผู้ชายท่านปู่ฤษีเองก็สเก็ตภาพนะ
เราก็มาทำเป็นภาพกราฟิกภาพสีแล้วกันนะ
ผู้ชายคนนี้ลักษณะใบหน้าจะเป็นสามเหลี่ยมครับ
คล้ำหน่อยนี่ผมสั้นแบบในภาพนี้
คิ้วจะบางเป็นคนตาเศร้าจมูกโด่งแต่ก็ไม่โด่งมากอะไร
ปากหนานะฮะส่วนสาเหตุที่คนร้ายฆ่าน้องชมพู่เนี่ย
เขาบอกว่าโกรธแค้นโกรธแค้นครอบครัวน้องชมพู่
คุณผู้ชมครับทางด้านของปู่ฤษีเองบอกว่า
ตอนนี้นะสำหรับดวงของน้องชมพู่นั้นถือว่าเป็นชะตาที่ดีมาก
เป็นเด็กพิเศษเสียชีวิตยากหากโตไปจะได้ดิบได้ดี
ทำคุณให้กับครอบครัวแต่วันก็ทำให้น้องเขาเสียชีวิตไปแล้วนะฮะ
ไปฟังเสียงช่วงนี้หน่อยนะฮะ ในหมู่บ้านนั้นน่ะ เขารู้ด้วยซ้ำเลย ไม่ต้องให้ปู่บอกอะ เข้าใจไหม ว่าคนไหนเป็นฆาตกรรมหรือเป็นคนนำพาแต่เขาไม่กล้า
หลวงปู่ฤษีบอกว่าไม่เกินสามวันเราจะนับวันรอกันว่าจะเป็นอย่างที่ท่านได้บอกหรือเปล่า
ซึ่งก่อนที่ทีมข่าวจะออกมาจากบ้านของปู่ฤษีนาพฤษนั้น
ปู่ฤษีได้บอกว่าเลขทะเบียนของรถของทีมข่าวจะให้โชคด้วยนะ
เนี่ยฮะแปดห้าสองสามเออท่านบอกอย่างนั้นเขาบอกว่าเหมือนกับลูกศิษย์ที่ขับรถมาหาแล้ว
ทะเบียนของลูกศิษย์เองออกรางวัลเลขท้ายงวดที่ผ่านมาไปแล้ว อันนี้จะเป็นไปตามที่ท่านได้บอกทั้งหมดทั้งมวลหรือเปล่า
ทั้งเรื่องของใบหน้าของคนร้ายทั้งเรื่องของเงินเวลาทั้งเรื่องของตัวเลขก็แล้วแต่เป็นความเชื่อของคุณผู้ชม
เป็นอีกหนึ่งชุดความคิดที่เอามาประกอบในเรื่องของคดีของน้องชมพู่ นะครับ ใช่ ค่ะอ่าเรื่องตัวเลข
ใครที่รออยู่เดี๋ยวอีกสักครู่นึงเราจะมีข่าวเกี่ยวกับตัวเลขด้วยเนี่ยนะคะ ครับ
อันนี้เป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้นตลอด สี่สิบห้า วัน เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ที่เรานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ ทราบนะคะอืม